อย่างพวกน้ำดื่มที่มันช่วยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเนี่ยบางทีเนี่ยก็เป็นความเชื่อได้เหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าชาวบ้านที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเชื่อว่าน้ำจากบ่อยาศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
ดีที่สุด สดชื่นแถมรักษาโรคได้ด้วย จริงหรือเปล่าเราก็ต้องบุกไปที่บริเวณชายป่าวังจำปาเฮียตำบลอ่อนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพามาดูที่จุดที่มีน้ำ
บ่อยาเลยชาวบ้านบอกว่าตรงนี้นะเป็นน้ำบ่อยาศักดิ์สิทธิ์มีกันมานานแล้วและบริเวณบ่อน้ำก็จะมีศาลพระฤาษี
มีรูปปั้นสามองค์เป็นพระฤาษีบรมครูของแพทย์แผนโบราณดั้งเดิมแล้วก็มีรูปปั้นปู่ฤาษีชีวกมรพัฒน์
จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปรุ่นนาคปรกมาปฏิสถานเอาไว้ ข้างๆนะ
ชาวบ้านเขาก็หลั่งไหลมาที่นี่เพื่อมาตักน้ำก็กรอกใส่ขวดกันแบบไม่ขาดสาย
เพราะเชื่อกันว่าน้ำจากบ่อยานี่แหละดื่มแล้วดีที่สุด
เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ผ่านการกรองจากธรรมชาติ
คือมันไหลมาแล้วมันก็ผ่านโขดหิน ผ่านสมุนไพรนานาชนิดที่ดีต่อสุขภาพ
คือเขาว่ากันว่ามันจะมีแร่ธาตุว่างั้นเถอะ จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้มีสารปนเปื้อนไม่มีการตกตะกอน
พอตักมาดื่มแล้ว เย็นชื่นใจ
และชาวบ้านเขาก็เชื่อด้วยนะว่าดื่มแล้วเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยทั้งปวงเลย
เราไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ก็เลยไปคุยกับผู้ดูแล
บ่อแห่งนี้คือคุณตาสมพรปาลีอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
คุณตาบอกว่าบ่อนี้นะมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายแล้ว
เขาก็ร่ำลือกันว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์
มีเทวาพ่อปู่ฤษีพญานาคาราชอารักขาอยู่
ชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่เขาก็บอกต่อบอกต่อเล่าสู่กันฟังมาเรื่อย
หาทางรักษาไม่ได้แล้วก็มาพึ่งที่นี่แหละ
ก็มาขอพรตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้หายป่วย
แล้วก็ตักน้ำไปดื่มกินนะคะซึ่งต้องบอกว่าบ่อเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนจุหน้าแรงหน้าฝนหน้าหนาวหน้าไหนเนี่ย
ก็มีน้ำใสเต็มบ่อแบบนี้ตลอดด้วยชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเรื่องของการวิจัยการพิสูจน์เนี่ย
ตอนนี้นะคะทางนักวิจัยมาตรวจแล้วนะ เออ
ไม่มีสารปนเปื้อนใดจริง ก็ถือว่าดื่มได้
ใช่แต่แต่แต่คุณผู้ชมมีข้อห้ามและข้อควรระวังอีกนิดหนึ่ง
ยังไง ก็คือใครที่เป็นผู้หญิงแล้วมีวันนั้นของเดือน
มีประจำเดือน มีประจำเดือนอย่ามาตักไปดื่มเป็นอันขาดนะคะ
บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เขาเตือนไว้แบบนี้
เป็นน่าจะเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อเนี่ยเขาจะเขียนไว้สตรีที่มีรอบเดือนเนี่ย
ไม่ไม่ให้มาดื่มห้ามตักไปดื่มแล้วถ้ารอบปีได้ไหมคะ
เออ มันมีเหรอครับผู้หญิงที่เป็นรอบปีฮะ ถ้ารอเป็นรอบปี บางทีก็อาจจะมี
ผมว่าวัยทองถามหาแล้วครับ แต่จริงคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวล
มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะถ้าเอาความสะอาดและสุขอนามัยเป็นหลัก
ก็คือเราก็ควรจะดื่มน้ำที่มันได้คุณภาพแล้วก็ผ่านการต้มการกรอง
ที่มีคุณภาพนะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้เอาจริงเชื้อโรคมันเยอะ
แต่เรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ได้ห้ามกันนะคะแต่ว่าเชื้อโรคมันเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะจ๊ะ เห็นด้วย